คลิปร้อนที่คุณลีน่าจังเขาไลฟ์เมื่อคืนนี้นะฮะ
เหตุการณ์ที่รถของเธอโดนล็อกล้อแล้วตำรวจมาปลดล็อกให้
เธอด่าตำรวจแบบซัดเต็มใส่เต็มบอกว่าฉันจะด่าใครก็ได้
นายกตู่ป้อมฉันก็ด่ามาแล้ว
คุณผู้ชมไปฟังเสียงเธอเองดีกว่านะฮะแต่คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์
จากคนที่ไปได้ยินไปแสงความคิดเห็น
ก็ด่ากลับคุณลีน่าเยอะเหมือนกันฮะเอาไปดูกันฮะ กูลีน่าจังกูมาเนี่ยกูยังกินก๋วยเตี๋ยวแค่ห้านาทีแต่นี่รถจอดเป็นสิบมึงไม่ล็อกมึงล็อกกู มึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไรกูถามว่ามึงชื่ออะไร คุณพี่ถ้าคุณพี่ตะคอกผมอย่างเงี้ยผมไม่สะดวกใจพูด ฉันจะฟ้องคุณละเว้นเนี่ยคุณล็อกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้น
แล้วล็อก ถ้ามึงไม่จับกูฟ้องมึงข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นี่ไง มึงไปดูเนี่ยเขากำลังจะหนี

มึงต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะแบบ นี่ไง ดูสิเนี่ย นี่

ก็คือ ล็อกก็ต้องล็อกให้หมดมาจับกูคนเดียวไม่ได้
แล้วผมก็มีรูปถ่ายให้คุณดูว่า

ใส่รับ มึงอย่า

ไม่เป็นไรแต่จับจับฉันนะฉันเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้ว

ไอ้ประยุทธ์ปฏิวัติกูยังไปด่ามันเลย
คนทั้งประเทศกลัวแต่กูไปด่ามันถึงถึงวิภาวดีน่ะ

โอ้โหด่ากราดไปทั่วเลย
คือตอนนี้นะตำรวจนายนี้
ไปหาหมออยู่รักษาเส้นหู
เพราะว่าตอนนั้นเสียงคุณลีน่าดังด่าเข้าหูตลอดเวลา
เอาเป็นคลิปที่คุณลีน่าเขาไลฟ์เองนะฮะ

เธอก็เล่าเหตุการณ์ว่าเธอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จอดรถตรงนี้
ก็รู้ว่าเป็นขาวแดงแต่จอดไม่ถึงห้านาทีเอง
ก็มาล็อกล้อก็เลยให้คนขับรถ
จ่ายเงินที่สอนอเรียบร้อยแล้ว
แล้วตำรวจคนที่ล็อกก็ต้องมาปลดล็อกให้
ทีนี้พอตำรวจมาเท่านั้นแหละลีน่าด่าตำรวจเต็ม
นอกจากด่าแล้วมีการเอ่ยอ้างถึงบุคคล

ได้ยินกันไปแล้วนะฮะนายกรัฐมนตรีฉันยังด่าเลยนะ
เอ้าขณะที่เธอถอดอยู่เอาเธอคันนู้นมาจอด
เธอไปจับก่อน ตำรวจบอกโอ้ยทำอะไรดีนะทำอะไร ก่อนหลัง ดีนะ เออมีพี่วินมอเตอร์ไซ เออนั่นน่ะ สิ ยืนงงกันทั้งกลุ่มเลยนะคะ
มาช่วยเจรจากับคุณลีน่าถามว่าพี่วินโดนด่าไหม ไม่เหลือฮะโดนคุณ ลีน่าเนี่ยด่าไปด้วยเลยนะครับ คุณลีน่าเขาโวยวายบอกว่า ไม่เหลือแล้วสิคะ ค่ะ
ทำไมถึงมาล็อกล้อรถของเธอเพียงแค่คันเดียว คันอื่นทำไมไม่ล็อกปล่อยให้คันอื่นไปได้ยังไงนะ ฮะ เออ อ๋อ นี่นะที่ที่ที่แบบเดือดอยู่เนี่ยนะ ค่ะ ใช่ครับอะ นั่นก็ว่ากันเป็นไลฟ์ที่เธอไลฟ์แล้วก็ตอนที่เธอไลฟ์อยู่เนี่ย
คนก็มาแสดงความคิดเห็นก็ถามแม่ลีน่าแม่ลีน่าใจเย็นนะ
แล้วแม่ลีน่าด่าเขาแบบนี้แม่ลีน่าไม่โดนจับหรือไงอะไรอย่างนี้
ลีน่าเขาก็ไปตอบคำถามกับคนที่มาเม้นต์ทีหลังนะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราได้พูดคุยสอบถามกับคุณลีน่าจัง
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงกันแน่นะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เธอมาจอดรถกินข้าวที่หลานหลวงสแควร์
กลับออกมาปรากฏรถโดนล็อกล้อ
ก็เลยโทรหาตำรวจสนปทุมวัน
เพื่อให้ตำรวจคนที่ล็อกมาปลดล็อกให้

เธอจึงให้คนขับรถไปเสียค่าปรับที่โรงพัก

เธอก็เข้าไปด่าอย่างที่เห็นในคลิปตอนนั้น
มันอารมณ์ขึ้นไงของขึ้นไง

โดนของเธอคนเดียวนะฮะ

ยืนยันไม่ได้ด่าหรือต่อว่าตำรวจ
แต่เธอด่าคนขับวินมอเตอร์ไซค
กับกาดหลานหลวงสแควร์ที่พยายามจะเข้ามาล้อมเธอ

แล้วก็ไม่ได้ผลักด้วยไม่ได้ผลักตำรวจเลย
ก็แค่เข้าไปดึงแขนตำรวจนิดนึงให้ไปล็อกล้อคันอื่น

เสียงอ่อนเสียงหวานอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เธอตอนที่อยู่ในเหตุการณ์เธอประกาศตัวทันทีว่าเธอเป็นทนายความ
เพราะกลัวทั้งกาดทั้งวินทั้งอะไรจะเข้ามาทำร้ายเธอ
แล้วก็เธอก็บอกว่าจริงน้องตำรวจเขาเป็นคนน่ารักนะ
เพราะเพิ่งเป็นสิบตำรวจตรีไม่นานเพิ่งจะเข้ามาทำงานใหม่
พอหลังจากที่ฉันไลฟ์จบไปแล้วเนี่ย

ซึ่งฉันก็ยังพูดหยอกล้อแซวอยู่เลย
ตำรวจหล่อดีไลฟ์เผื่อจะได้ดังไง
ที่เห็นในคลิปนี่คือแป๊บเดียวสุดท้ายก็มาแบบคุยกันได้ด้วยดี
แต่เรื่องนี้นะฮะไปถึงหูรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานวันที่สองกรกฎาคมสองทุ่มครึ่ง
ซอยจุลาลงกรห้าเขตปฐุมวัน

ก็โตโยต้าสีขาวทะเบียน หกกไก่รอเรือ ห้าเก้าหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
จอดอยู่ในเขตห้ามจอดขาวแดงอยู่คันเดียวเลย
กีดขวางการจราจรด้วย
เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างถูกต้องแล้ว
แล้วก็ชื่นชมไปถึงตำรวจที่สามารถที่จะระงับอารมณ์
ขณะที่คุณลีน่ากำลังด่าตำรวจอยู่นี่นะฮะ
ส่วนเรื่องของข้อความที่คุณลีน่าด่า

ตำรวจนายนี้นะน้องหล่อเนี่ยนะ
แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เหมือนกัน
ถือว่าหมินประมาทเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้